มาถึงอีกหนึ่งเรื่องซึ่งเช้านี้เป็นเรื่องของ
พาดหัวหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐเลยนะครับ
โดนภัยล่าโปเกมอนหนุ่มขาโจควบจักรยานยนต์ซัดเก๋ง

แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในต่างประเทศเกี่ยวกับเรื่องของโปเกมอนก็มีเหมือนกัน
เล่าเองเล่าไม่ได้ต้องให้สาวคนนี้เล่าให้ฟังฮะ
เฟืองระดาครับมาอยู่ตรงนี้แล้วสายสืบโซเชียลของเรา
สวัสดีครับ สวัสดีพี่บุ๊คสวัสดีพี่มินค่ะ
แล้วก็ต้องสวัสดีคุณผู้ชมด้วย
เจอกันกับเฟื่องนะคะ มีข่าวโปเกมอนแน่
ทุกวันช่วงนี้ต้องเขาเรียกว่าอัปเดตกันไม่หวาดไม่ไหวเลย

คือผมไม่อินพี่บุ๊กไม่อินไม่ได้เล่น
ก็เลยไม่รู้ว่าคนที่อินเขาอินกันขนาดไหน

ทำไมยังไม่เจออยู่ไหนทำไมเจอแล้ว

แต่ก็ต้องระวังกันใช่ไหม?
ใช่ต้องระวังค่ะเพราะว่าอย่างที่ในต่างประเทศเองนะคะ
ล่าสุดเนี่ยมีเหตุการณ์ที่ตำรวจเขาสงสัยค่ะ

จับไปจับมาอ้าวล่าโปเกมอนอยู่จ้า
ใช่คือเขาบอกว่าเห็นภาพนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนประมาณตีสามกว่า
รถยนต์คันนี้แหละพฤติกรรมแปลกๆ ขับขับหยุดหยุด
แล้วก็อยู่ก็หักเลี้ยวอย่างกระทันหันนะคะ
ซึ่งตำรวจก็เลยสงสัยเอ๊ะเขาเป็นผู้ก่อการร้ายหรือเปล่า
มามาหยุดจอดมาวนมาชะลออะไรอย่างนี้นะ ใช่ค่ะ
หยุดหยุดขับขับหยุดหยุดงงเลยนะคะ
หลังจากไล่ตามดูพฤติกรรมอยู่นาน
รถยนต์ต้องสงสัยเขาก็เลี้ยวเข้าไปยังย่านบ้านพักอาศัยค่ะ
ทำให้ตำรวจภาคพื้นดินเนี่ยตัดสินใจที่จะเรียกให้จอด
แต่โอละพ่อค่ะ อ้าวกำลังจับโปเกมอนอยู่จ้า

ขับรถออกไล่ล่าตัวโปเกมอนอยู่นั่นเอง
ตำรวจก็เลยตักเตือนไปแล้วก็ปล่อยตัวไปนะคะ

ก็คือเป็นศัพท์เรียกคนที่เลี้ยงโปเกมอนนี่แหละค่ะ
เหมือนว่าเราเป็นคนหนึ่งที่จับแล้วก็ฝึกโปเกมอนต่อ

แม้จะไม่มีอะไรร้ายแรงนะคะ แต่ว่าก็อย่างที่รายงานกันเรื่อยๆ
มีอุบัติเหตุที่เกิดจากการล่าโปเกมอนแบบไม่ถูกที่ถูกทางอยู่หลาย ๆ ครั้งนะคะ
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในหลาย ๆ ประเทศที่เกมเปิดบริการ
ต้องแจ้งเตือนว่าห้ามเล่นขณะขับรถแม้จะเป็นผู้โดยสารก็ตามค่ะ
เรื่องนี้ในไทยก็หนักอยู่เหมือนกันนะคะ มีบล็อกเกอร์สายไอทีชื่อดังนะคะ พี่หนูเนย
เขาก็ได้จัดทำภาพชุดเล่นโปเกมอนโกอย่างไรให้ปลอดภัยออกมา
เพื่อที่จะเตือนใจเหล่าเทรนเนอร์นะคะให้เล่นเป็นที่เป็นทาง
เพื่อความปลอดภัยของตัวผู้เล่นเองนั่นเองก็มีหลายอย่างนะคะ
ยืนชิดขอบทางให้เรียบร้อยไม่ยืนขวางทางเล่นตอนที่อยู่กับที่เท่านั้น
ไม่เดินเล่นในทุกสถานที่แล้วก็นี่แหละคือเขียนจากมุมคนที่ติดโปเกมอนจริงๆนะคะ
ก็เลยโดนใจชาวเน็ตอย่าไปเล่นใกล้น้ำก็ตลกดีมีคนแชร์ออกไปเยอะเหมือนกันนะคะ
นี่แหละค่ะ ก็ระมัดระวังกันด้วยสำหรับเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดจากโปเกมอนถ้าเล่นอย่างไม่ปลอดภัยนะคะ อืม
ทุกที่แหละครับทุกประเทศเขาก็เริ่มออกมาเตือนกันแล้วนะเรื่องของการระมัดระวังในการเล่นให้ปลอดภัยนะครับ
อยากเล่นก็ต้องเล่นแบบมีสติ ถูกต้อง
รู้จะย้ำคำไหนมากไปกว่าคำว่าสติ
ใช่เราย้ำเองอาจจะไม่พอนะคะไปให้พระท่านย้ำดีกว่านะคะ